รื่องหัวใจของหนุ่มกันนภัทรหน่อยคือต้องบอกอย่างนี้ว่า มันเป็นข่าวลืออื้ออึงกันไปมากมายเลยเพราะว่ามีเพจเพจดังเพจหนึ่งก็คือเจ๊มอยร้อยแปด เนี่ยนะ ค่ะอืมเออค่ะ
เขาโพสต์ถึงเรื่องที่ว่าคู่รักที่เพิ่งประกาศเลิกรากันอย่างเป็นทางการฝ่ายชายลบรูปคู่กับแฟนเก่าทิ้งแล้วไปกุ๊กกิ๊กกับสาวใหม่ในกองละครทันที
แล้ว แถม ชาวเน็ตยังไปเปิดวาร์ปสาวสวยที่เมาส์ว่าเป็นแฟนใหม่หนุ่มกันด้วย เพราะอะไรล่ะก็สาวคนนั้นน่ะด้านบังเอิญนะบังเอิญโพสต์ใน ไอ จี Story บอกว่า แล้ว ค่ะ
จะมีการโพสต์ภาพข้อความว่า not me ค่ะก็คือไม่ใช่ฉันจ้า
ทางด้านหนุ่มกัณพัฒน์ก็คือยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใด
ในโลกโซเชียลกับข่าวดังกล่าวที่มันเกิดขึ้นนะคะ
แต่ทีมข่าวก็สอบถามไปยังคนสนิทคนใกล้ชิดแหละ
ซึ่งก็ยืนยันจากปากหนุ่มกัณพัฒน์เลยว่า
ตอนนี้กันโสดจริงยังไม่มีแฟนใหม่
แล้วก็อย่าเอาข่าวแย่มาทำให้แบบเป็นการบรรทอนจิตใจกันไปมากกว่านี้เลย
เพราะว่าต่างคนเขาก็ต่างเลิกรากันไปเนาะ
ต้องให้กำลังใจกันมากกว่านะจ๊ะ